อันนี้เป็นเรื่องของกลุ่มวัยรุ่นคึกขนอง

บางทีก็ชนจนล้มระเนระนาด
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปเนี่ยนะคะ

ของกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะคะ กล้องวงจรปิดบริเวณแยกทางเข้าบ้านท่าล้ออำเภอภูเพียงจังหวัดน่านนี่จับภาพเหตุการณ์เอาไว้ได้ทั้งหมด
โดยเขาบอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยมีทั้งชายทั้งหญิงเลยนะ
พอขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านกลวยเท่านั้นแหละ
ยื่นขาออกไปถีบอย่างนั้นให้มันล้มนะคะ

ด้วยขี่รถจักรยานยนต์มาอีกสองคันคนที่นั่งซ้อนท้ายทำพฤติกรรมเหมือนกันเลย
ใช้เท้าขวาเตะกลวยที่วางกลางถนนให้ล้มแล้วปล่อยให้มันล้มอยู่
ขวางถนนอยู่อย่างนั้นแหละค่ะ ถีบกรวยให้ล้มแค่นี้ยังสนุกไม่พอคุณทัศนัย
วัยรุ่นอีกกลุ่มขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนสามมาสองคันทีนี้คนซ้อนลงจากรถเลยนี่ค่ะ
เออ ลงจากรถปุ๊บมีการไปคว้ากรวยขึ้นมาด้วย เออทำท่าตะโกนใส่เหมือนกับทำเป็นโทรโข่งอะ ครับ
แล้วก็โยนทิ้งไปบางคนหยิบติดมือไปด้วยอีกหนึ่งอันแล้วก็ขี่รถไปค่ะ
เหตุการณ์ในคลิปทั้งหมดเกิดขึ้นวันที่สามมกราคมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจเร่งรวบรวมพยานหลักฐานแล้วนะคะ
ต้องดำเนินคดีค่ะ คนที่เตะกรวยจราจรความผิดคือข้อหาทำลายทรัพย์สินทางราชการ
ส่วนวัยรุ่นที่หยิบกลวยไปด้วยจะเข้าข่ายลักทรัพย์สินของทางราชการเวลากลางคืนนะคะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่ายังให้โอกาสกลุ่มวัยรุ่นในคลิปนะถ้ารู้ตัวเองเนี่ย
ให้แจ้งผู้ปกครองแล้วมาแสดงตัวที่โรงพักภูเพียงให้เร็วที่สุดจะลงโทษได้
อาจจะลงโทษแค่เพียงแค่ตักเตือนอบรมนะคะ
เพื่อจะไม่ให้ลูกหลานคนเมืองน่านต้องมีพฤติกรรมแบบนี้อีกนะคะ มันผิดไหมเนี่ยอื
ขณะเดียวกันหลังเกิดเหตุนะคะก็มีคนเมืองน่านน้ำใจดี
ที่เขาจอดรถเนี่ยเนี่ยคนนี้พลเมืองดีนะ
ลงไปเก็บกลวยที่ล้มกีดขวางถนนอยู่นี่เห็นไหม เห็นไหม
รุ่นคึกขนองเขามาเตะล้มแต่อันนี้พลเมืองดีเขามาช่วยเรียงให้ใหม่อะค่ะ
ตำรวจภูทรเมืองน่านเขาก็ชื่นชมนะบอกว่าอ่ายกให้เลย
คนนี้ให้เป็นพระเอกขี่ม้าขาวที่มีจิตอาสาน่ายกย่อง
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะดูสิ วัยรุ่นดูไว้นะ
เพราะว่าขวางไปเนี่ยบางทีรถคันอื่นมองไม่เห็น
มันเกิดอุบัติเหตุได้นะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวชนแล้วล้มนะ
แล้วก็บาดเจ็บได้นะฮะ